ดูเรื่องกระแสที่เกิดขึ้นจากคดีของเจ้าสัวเปรมชัย
ก็คือกระแสการอนุรักษ์สัตว์ป่าการอนุรักษ์ป่าไม้
รวมทั้งการรณรงค์เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์

หลายกลุ่มภาคประชาชนนะคะออกมาทำกิจกรรม
รวมทั้งกลุ่มกลุ่มนี้นะคะก็คือกลุ่มออฟโรด
ซึ่งกลุ่มออฟโรดเองออกมาแสดงจุดยืน

แล้วก็ถ้ามีการสร้างอนุสวรีที่เมืองกาล

เขามีแนวคิดนะในการที่จะสร้างอนุสวรีเสือดำ

แล้วก็เดือนหน้าจะมีการไปทำบุญกันนะ

เป็นกลุ่มจากจังหวัดระยองประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนพร้อม

ติดป้ายแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์เป็นรูปหัวเสือดำ
มีข้อความบอกเสือดำไม่ตายฟรีปลุกเสือหลับ

เข้าตัวเมืองระยองนะคะระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร
โดยนายประยุทธ์ผิวพันธ์หนึ่งในกลุ่ม
บอกว่ามาร่วมรณรงค์ให้ประชาชนมีจิตสำนึก
ช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่า
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าชมรมคนรักเสือดำกาญจนบุรี

แล้วก็เป็นชมรมที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมาใหม่เลยนะฮะ

เขามีการเคลื่อนไหวออกแถลงการกัน
แล้วก็ให้ภาคประชาชนมาทำสัญลักษณ์มือไขว้ไว้ที่หน้าอก
คือต่อต้านการฆ่าสัตว์ป่า
แล้วก็ร่วมกันในการดูแลสัตว์ป่า

เขาจะไปทำบุญกันในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
แล้วก็มีแนวคิดจะจัดตั้งอนุสวรี
จัดตั้งไว้ในเขตทุ่งใหญ่นะเรสวน

ยินดีทั้งเรื่องของการรณรงค์แล้วก็ร่วมบริจาค ครับ

เอาอุปกรณ์มาสกรีนเสื้อยืดเป็นรูปเสือดำ

ร่วมรณรงค์อนุรักษ์สัตว์ป่า
มีนาคมนี้เขาบอกสกรีนให้แล้ว
เอาไปตากให้แห้งแล้วก็ให้พร้อมใส่นะ

นายสายทานเผื่อนผุดประธานจิตอาสาคนหัวหิน
บอกว่าเสือดำไม่ใช่สัตว์ป่าตัวเดียวที่ถูกฆ่า
ฉะนั้นการสร้างจิตสำนึกจึงเป็นเรื่องสำคัญ
ส่วนการสร้างอนุสวรีเสือดำทางกลุ่ม
เห็นว่าดีนะเป็นเรื่องที่ดี
จะช่วยให้คนไม่ลืมว่าครึ่งหนึ่ง
เสือดำในทุ่งป่าใหญ่ถูกฆ่าเอาไปกิน

เป็นครั้งหนึ่งที่ชีวิตของเสือดำจะต้องไม่ตายฟรีนะฮะ

ที่บริเวณหอศิลปมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
แล้วก็มารวมตัวกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ทวงคืนความยุติธรรมให้สัตว์ป่านะคะ
วิธีการของเขาในการร่วมกิจกรรมก็คือสวมหน้ากากเสือดำแบบนี้แหละ
แล้วก็ใช้ปากกาเคมีเขียนรูปกากบาทบนฝ่ามือแล้วก็ยกแบบนี้
ไม่ให้ทำหยุดนั่นคือความหมายของกากบาทนะคะ
ทั้งก่อนที่จะทำกิจกรรมไปยื่นขออนุญาตอย่างถูกต้องมาแล้วด้วยนะคะ
แต่ว่าการรวมกลุ่มครั้งนี้ของกลุ่มที่เชียงใหม่มีการปล่อยข่าวว่าทหารไม่อนุญาต
ทำให้ประชาชนมาร่วมงานเนี่ยน้อยไปหน่อยเมื่อวานทั้งที่นัด
เขาก็มีการแสดงละครกลุ่มทีเชล่าร่วมกันจัดกิจกรรมปฏิบัติการศิลปะ
ขับขานบทเพลงเสียงเสือดำและจัดเสวนาหัวข้อเสือดำ

แล้วก็มีการแสดงละครในการเสียดสีด้วยสำหรับเรื่องนี้นะครับ
พื้นที่จัดกิจกรรมพร้อมกันเมื่อวานนี้นะคะ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีของนายเปรมชัยกรณสูตร
ผู้ต้องหาในคดีฆ่าเสือดำก่อนหน้านี้
นายเปรมชัยจะเข้าพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาร่วมกัน
ในคดีติดสินบนเจ้าพนักงาน
อีกหนึ่งคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็คือ

จะต้องรับทราบเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาวันนี้นะคะ
แล้วเป็นไงฮะความคืบหน้าว่าวันนี้จะมาไหมหรือว่าเลื่อน?
มีรายงานข่าวบอกว่านายเปรมชัยเลื่อนเข้าพบ ครับ

เพื่อให้ตรงกับหมายเรียกของนางคณิตาวิทยานันต์พันรยาของตัวเอง
นั่นแหละที่ต้องมาพบกับตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ครอบครองงาช้างแอฟริกาสี่กิ่งสองคู่
ของนายเปรมชัยแล้วก็นางวันดีใช่ไหมที่จะ

นี้นะคะ ทางพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พรุ่งนี้ก็จะมาสอบปากคำนายเปรมชัยด้วยตัวเองด้วยนะคะ
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวก็คือนางกะนิตาอุ๋ยถาวร
ซึ่งนางกณิตานี่เป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ยนะคะ
เป็นผู้ตรวจสอบการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ สัตว์ป่าของกลางในคดีนี้
มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เกิดเรื่องแรกเลยเนี่ย
มีการตรวจสอบไก่ที่ถูกฆ่า

หลังจากนั้นถัดมาสักนิดหนึ่งพอตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ไปแล้ว
มีการเปิดเผยข้อมูลบอกว่าเป็นไก่ฟ้าหลังขาว
แต่ทีนี้การตรวจสอบซ้ำอย่างละเอียด

ผลการตรวจออกมาอีกครั้งพบว่า
ซากไก่ฟ้าที่พบยืนยันว่าเป็นไก่ฟ้าหลังเทานะคะ

อย่างที่มีการชี้แจงไปตั้งแต่ครั้งแรก
เนื่องจาก ที่คลาดเคลื่อนเกิดจากสายพันธุกรรมมีความใกล้เคียงกันมาก
การตรวจสอบก็เลยเกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นมาค่ะ
นี่เป็นคำยืนยันล่าสุดนะคะว่าเป็นไก่ฟ้าหลังเทา
และถูกยิงไปถึงสิบสองนัดด้วยกันจากทางด้านหลังค่ะ อืมครับ
เป็นความคืบหน้าในคดีเจ้าสัวเปรมชัย